ตื่นเต้นในกรุงเทพแล้วเราตื่นเต้นข้ามทวีปกันหน่อย

สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการทดสอบรถยนต์ในเมืองไทย
ผ่านพ้นช่วงที่สามของเส้นทางสายใหม่ไปแล้ว
ตอนนี้เข้าสู่ตะวันออกกลางแล้วคุณตื่นเต้น
ความคืบหน้าเส้นทางเขาทุกครั้งเลยนะ
ใช่แล้วแต่ละเส้นทางนี้นะคะก็ต้องผ่านบททดสอบที่เรียกว่ายากขึ้น

ติดตามจากรายงานค่ะ โตโยต้า Hilux Revo คาราวานทริปบทพิสูจน์จริงระดับโลก กรุงเทพอิตาลี คณะคาราวานได้วิ่งตามรอยเส้นทางสายไหมในช่วงสุดท้ายของเอเชียกลางผ่านเมืองสำคัญทางการค้าในอดีต ทาชเคนต์ ซามาคาน บูคารา เข้าสู่ประเทศ
นิสถานที่เมืองแมรี่และอาชกาบัตซึ่งมีภูมิประเทศที่ค่อนข้างแห้งแล้งขรุขระ
เต็มไปด้วยโค้งคดเคี้ยวลาดชัน ด้วยสมรรถนะอันแข็งแกร่งระดับโลก
แม้วิ่งบนถนนครุขระทำให้การเดินทางผ่านพ้นไปได้อย่างไร้ปัญหา
จากนั้นเริ่มเข้าสู่ตะวันออกกลางประเทศอิหร่าน ผ่านเมืองมัชฮัส ยาด ชีราส อิสฟาฮาน
และเมืองหลวงเตฮารานที่มีเส้นทางคดเคี้ยวขึ้นลงเขา สลับกับเป็นที่ราบกึ่งทะเลทราย
ตลอดเส้นทางในช่วงนี้สัมผัสกับร่องรอยอารยธรรมและความมั่งคั่งในอดีตของอาณาจักรเปอร์เซีย ศูนย์กลางการค้าที่มีอิทธิพลต่อเส้นทางสายไหม
อาทิบลูโดเมส เมืองแห่งซามาคานต้นกำเนิดนิยายพันหนึ่งอาหรับราตรี เมืองเมิร์ฟของเติร์กเมนิสถาน ศูนย์กลางทางศาสนาและการซื้อขายทหาร
เมืองยัดของอิราณที่เป็นเสมือนร่องรอยความมั่งคั่งของเปอร์เซีย
อดีตเมืองหลวงของเปอร์เซียโบราณ และจัตุรัสนักเอชฮาน อัญมณีแห่งโลกมุสลิม
ทำให้คณะคารวาลได้รับประสบการณ์แปลกใหม่
ที่ทำให้การเดินทางเป็นไปได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย